รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันก็เธอ เจ๊ เจ๊ ดีมากเรื่องหัวเข่าเลย

แต่ว่า ไอ้พวกนั้นน่ะไม่ค่อยทำอะไร

เจ๊นี่นี่นวดขึ้นมาอีกตรงขาอ่อนขาอ่อน

ฉันว่าไปเปิดห้องนวดกันสองคนดีกว่า

น้องเบิร์ดถ้าถึงก็เปิดห้องสองคนมันจะเหงานะ

เจ๊อย่าเลี้ยงคนที่หน้าตาได้ไหม

เนี่ยฉันสองคนเนี่ยนักคอมก็จัดไป
ฟันนครก็เกี่ยวของล้มไป

เออ นี่เขาลือกันทั่วหมดแล้วนะ ว่าเจ๊กับบอลน่ะ อือหือ เออ ลือว่า อะไรอะอื้อหืออะไรอะ
อีกหน่อยเจ๊โดนหลอกจนหมดตัว
เฮ้ยบ้าใครจะมาหลอกเจ๊ได้เจ๊ไม่ใช่โง่นะ
เนี่ยโขกไม่มีเขาโขกไอ้นี่เลยเห็นไหมนั่งเขาโล่งๆ
เจ๊ไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้คนมันโดนหลอกกันง่ายนะ
เมานะใครจะโดนหลอกง่ายขนาดนั้นค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะค่ะ พูดมาดิ
อะจะบอกว่า เจ๊ได้ดูข่าวไหม
ข่าวอะไรอะ เจ๊วันไง

วันอังคาร โอ้โหไม่จะเคิร์มเลย
นี่หมายถึงว่าเจ๊วันที่โดนโกงเข้ากล่องไง

ไม่ได้เป็นญาติเลยแต่ดูข่าวแล้วซีเรียสไง

อุ้ยไอ้เรื่องโกงข้าวกล่องไม่กี่กล่องเอง

อุ้ยแค่สามกล่องเองดราม่าทำไม

อนไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่าไปนอนดิ
ดูข่าว โอ้แล้ว ดูถึงกี่โมง ก็ดูถึงเช้า
แล้วก็มาทำงาน แล้วกลับไปก็นอนต่อ ก็กลับไปก็ดูข่าวอีก แล้วนอนตอนไหนอะ นอนทำไมเจ๊ คนจีนสอนว่านี่ทำงานให้เยอะนอน
น้อยอย่าไปนอนนอนนี่ถือว่าขี้เกียจ เหรอ แต่ควรเราคนเราควรพัก
ผ่อนบ้างนะ นอนให้ครบหกถึงเจ็ดชั่วโมงนะ คืนนึงอะ จะไป

หน้าปากซอยด้วย โอ้โห ร้อนเงินเนอะ ไม่ได้ ทำไม จะบอกให้นะ คนเราสมัยเนี้ยมันไว้ใจกันไม่ได้หรอก นักคอมพูดถูก
กูไม่ไปแล้ว ถ้าทำอย่างเงี้ยกูไปเล่นให้ฟรีดีกว่า
เฮ้ย น้าว่าไงนะ
กูเล่นให้ฟรีดีกว่า กูโตแล้วเบิร์ด น้าพูดแล้วนะ
คนเดี๋ยวนี้ไม่ได้โง่ให้ถูกหลอกได้ง่ายๆหรอก ไม่เชื่อ อ้าว

ไหม เคยเล่นอันนี้ไหม ยังไงอะ เล่นอะไร

คนละแบบเอาล่ะพร้อมจะเล่นหรือยัง

เจ๊จะล้วงปลาลิ้นหมาเหรอ
คนเดี๋ยวนี้โจรมันเยอะเดี๋ยวเกิดควักกระเป๋าเอาตังค์แบบเก็บไม่ดี
โดนวิ่งราวไปเลยแย่เลย เดี๋ยวนี้เห็นไหมออกคลิปโอ้โห
มอเตอร์ไซค์นั่งคล่อมอยู่โดนทุบหัวแล้วก็ฉกโทรศัพท์ไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ เก็บ อะไรต้องดีๆนะน่ากลัว
ก็เมื่อเช้าอะฉันมาหน้าปากซอยอะ
มีเงินในกระเป๋า สามพัน กว่าโดนล้วงไป

ดีนะมาชุลมุนหน้าสตูได้มาหกพัน

นี่ ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ้าวงั้นจะเป็นเจ้าของร้านได้เหรอจ๊ะน้องบอล

พร้อมแล้วครับซอสผู้ใจดี เอ๋ย

ใครอยากได้หนึ่งพัน

บ้าเงินอยู่ตรงนี้แจกง่ายๆไม่หรอก

นั่งนวดตั้งนานไม่ได้อะไรเลย
นี่ทำหน้าเป็นหมาเหงา
ใครอยากได้ หนึ่งพัน

อืม หอยต้องเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเงิน

เฮ้ย เก็บ เก็บเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บอ่าตั้งสติ งงง นั่น ตาลอยเป็น ลูกโป่งสวรรค์ เลย

เอ้าก็ถามแล้วว่าใครอยากคืนก็บอกฉันนะสิฉันนะสิ
ก็คืนมานี่ไง ไปไป โง่

สวยแล้วนะมายืนตรงนี้ทับที่ผม

ใครอยากได้หนึ่งหมื่น

เฮ้ยได้ง่ายว่ะ
ใครอยากได้อีกหมื่น

ใครอยากได้อีกหมื่น

โอ้โหมันง่ายว่ะเฮ้ย
เอาละใครอยากคืนสามหมื่น

ข้าม มันต้องฉันนะสิฉันนะ ฮะ

ก็ไม่มีนี่ครับกูไม่คืนเจ๊ไม่ได้บอกนี่
โอ้โห ป๋าคอม

ตอนนี้ดื่มด่ำเป็นป่าค่อมไปเลย
แต่ตั้งใจฟังประโยคนี้ให้ดี

นี่คือเงินเดือนรายปีของน้า

ไม่มีเงินเดือนให้

เอาคืนไปเถอะ เอาไปเลยสามหมื่นปีหนึ่ง

ฟันโอ๊ยโอ๊ยพาฉันไปแล้ว
พยาบาล เป็นอะไรเจ๊ พาฉันไปโรงพยาบาลแล้ว โอ้ย เจ๊ ฟันขูดฉัน

ก็ โดนฟันนะคอมไม่ ได้โดน เอาไป นั่นแหละเงินรายปีขอให้โชคดี

สวัสดีค่ะพี่ตี เดี๋ยวก่อน
ทำไมเขาอย่างเงี้ย ทำไมเขามีป้าย ทำไมฮะ เขาเป็นผู้ช่วย
เขาเป็นผู้ช่วยพิเศษ โอ้ย พี่เอา อะ ไม่เป็นไร ฮะ อะ

แต่ดีนะว่าครอบครัวเขารอดนะ
เออเขาตายคนเดียว
อุ๊ย ตัวเองเขาเขินอะขอบคุณนะคะ
ดอกอัญชันเนี่ยกินได้ ดอกสโหน อันนี้เป็นดอกแคร
ดอกไม้สามดอกนี่ดอกไหนราคา ถูกที่สุ
ดอกอะไรทำอะไรอะ ไม่เจ๊ ทำอะไรคะพี่บอล
ไม่ต้องทาจรทาหัวดีกว่าให้ผมขึ้นเถอะ
ไม่ทันแล้ว

โดนโดนกระทำแล้วอิ่มสุข แล้วขึ้นเลยนะ
เออเป็นไงอิ่มสุขลอยหน้าลอยตา พี่บอล
เอ้ยหนูต้องขอเข้ามาให้ยังหนักเลยนะลูก

เพราะว่าวันดีคืนดีไม่รู้เขาจะไปเมื่อไหร่

ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ เอกูนี่

ผมบอกเลยว่าข้อนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ

เป็นคนกินง่ายเป็นคน บ้านๆ ใช่Healthy ด้วย

เอาเหอะดูไอจีเขาเนี่ยเอาเหอะ
ก่อนนอนหลับสบายสวดมนต์ให้ฟังมั่งอะไรมั่ง

อันนี้เขาเรียกว่าดอกอัญชัน หนึ่งกิโลกรัม ราคาถูกที่สุด จ้า จ้า คุณเอชยาเขาทานอะไรแบบบ้านๆ

ดอกแครหนึ่งกิโลกรัมอันนี้ถูกสุดแล้วเพราะเขาทำกับข้าวประจำเขากินอยู่ง่ายๆแบบบ้านๆ

อย่าไปโกหก เขาสิอัน นี้ถูกดอกสโหน
กินดอกแคกันดีกว่านะ จ๊ะ แม่ จ๋าพ่อ นี่ ถูก สุด
จ้า อันไหนถูกสุดล่ะ อันนี้ถูกสุดอันนี้ถูกกว่า
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ได้ฮะ ดอกแคถูกสุดดอกแคถูกสุดเพื่อ
จ๋านี่เลยจ้ะดอกสโนดอกอัญชันดอกแคร์
พี่คะไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรแพงแต่นี่คือคำถามข้อแรกของพี่

เอาจริงๆนะอันนี้ดอกสโหน่เนี่ยพี่อะเวลาไปเล่นลิเกเมื่อก่

ทางเนี่ยผัดแล้วจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก
ส่วนดอกอัญชันเนี่ยนะจริงแล้วแถวบ้านเนี่ย
เขาใช้แบบทาผมเด็กอะไรด้วย
แล้วจริงเราทานได้ทานดิบนี่ก็ได้
ส่วนดอกแคร์เนี่ยจริงที่บ้านพี่ก็ปลูก จ้ะ

จ้ะ จริงๆแล้วทั้งสามแบบนี้นะเพราะฉะนั้น
คือเป็นพืชสมุนไพรของไทยที่เรียกว่าทานแล้วดี เออ

แล้วก็อยากให้ให้ทุกบ้านเนี่ย

เป็นดอกไม้กินได้ที่ราคาถูกที่สุด
งั้นเป๊กจะเฉลยที่ดอกสโหน่ที่พี่ไม่ได้เลือกค่ะ

พี่เอตอนก่อนมันเป็นผักที่อยู่ข้าง
เดี๋ยวนี้หากินยากนะพี่

บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาพี่

บอกเลยว่ากินแล้วจะรู้สึกผลคำที่ลำนาลาย

ที่ดอกอัญชันสดหนึ่งกิโลกรัมที่พี่เอเลือกค่ะ

ต้องถูกกว่า หกสิบ ยังยัง ยัง

เราต้องแขวนชีวิตไว้กับดอกแคร์พี่เอ
ดอกแคร์นี้ต้องแพงกว่าหกสิบบาท
พี่เอถ้าถูกกว่าหกสิบบาทเรียบร้อยเลยนะตั้งแต่ข้อแรก

เอา แล้ว เอาแล้ว แพง กว่า แพงกว่าไหมพี่ตี

ราคาดอกแคร์หนึ่งกิโลกรัมนี้

หรือพี่เอไปและดอกแคหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่
ดีใจเหมือนเงินแสนแตกนะคะนี่ข้อแรกเท่านั้นเองนะ
ข้อต่อไปจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น สี่พัน บาทค่ะแต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

เอาล่ะพี่เอนี่คือคำถามข้อที่สองของพี่นะคะ
เป็นอุปกรณ์แต่งทรงผมยี่ห้ออิมิลี่

กิ๊บหนีบผม ราคาไม่แพง
เฮ้ย คอมหน้าไปเลอะอะไรมา อัญชันจ้ะ

อันนี้เขาเรียกว่ากิฟต์ นี่ให้มันดูแบบว่า

นี่กิฟอะไรคะนคร อันนี้เขาเรียกว่ากิ๊บป๊อกแป๊กแง้วแง้วแง้วแง้ว
พอแล้ว อ๋อได้ได้ อันนี้เรียกว่ากิฟป๊อกแป๊กแง้วแง้วแง้ว ถามนี่นี่กิฟอะไรคะนคร

กูดูนี่มันน่ารักตรงไหนเนี่ยไอ้บอลฮะ
กิ๊บกับป๊อกแป๊กเราเริ่มติงตองแล้วครับ

อันนี้ยางรัดผม ค่ะ
ยางรัดผมอันนี้ราคาถูกมาก

ของแต่งผมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป